ส่วนเรื่องนี้ค่ะตำรวจคุมตัวนายเมียกห้วยนางนะคุณผู้ชม
นายเมียกห้วยยางฆาตกรโหดที่ฆ่าฟันคอสองสามีภรรยา

ผู้ต้องหานะคะขึ้นรถควบคุมไป
ตอนที่ขึ้นรถไปเนี่ยผู้สื่อข่าวบอกว่านายเมียกไม่ตอบคำถามอะไร
เพียงแค่ฟังคำถามแล้วพยักหน้านะคะ
เราถามว่าได้เจอพ่อได้กินน้ำที่พ่อเตรียมมาให้แล้วใช่ไหม
ก็ไม่ตอบนะคะ
ตำรวจคุมตัวไปที่บ้านของนายสุพรรณนะคะ
ข้างในเนี่ยมีเศษข้าวสารหกกระจัดกระจาย
ข้างบ้านเนี่ยยังมีกองเลือดของนางเพ็ญนภา
ที่ถูกฆ่าฟันคออยู่ที่พื้นดินอยู่เลย
อันนี้เป็นช่วงบรรยากาศตอนที่นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถไปนะคะ
ไม่ตอบนะคะไม่ตอบอะไรเลยนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วตำรวจก็นำตัวนะคะ
ไปยังจุดที่จะไปทำแผนนะคะ

เริ่มจากตำรวจคุมตัวนายเมียก
ไปชี้จุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ถือมีดสั้นและมีดพระเข้าไปในบ้าน

เข้าทางหลังบ้านนะคะแล้วก็ห้องตรงหลังบ้านก็จะเป็นห้องครัว
พอเข้าไปเนี่ยเจอนางเพ็ญนภา
ตอนนั้นนางเพ็ญนภากำลังทำกับข้าวอยู่
ก็บีบคอแล้วผลักออกมาเขาล้มอยู่ที่ข้างบ้านนะคะ
หลังจากนั้นเข้าไปที่ห้องน้ำ
ที่ห้องน้ำเนี่ยนายสุพรรณกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่
ก็ใช้มีดแทงที่ชายโครงด้านซ้ายหนึ่งแผล

แล้วเอามีดพระเนี่ยฟันที่คอหนึ่งครั้งคือ
หลังจากนั้นเดินออกมาฆ่าสามี
แล้วเดินออกมาเอามีดพระฟันคอของนางเพ็ญนภา
ซึ่งถูกผลักตอนแรกล้มอยู่ข้างบ้านนอนอยู่
ก็เอาเอามีดมีดพระเนี่ยฟันที่คอนางเพ็ญนภาแล้วก็ขับรถหนีไป
ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรกันเลยนะกับทั้งสองคน
ตำรวจใช้เวลาทำแผนไม่นานค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
แล้วก็เป็นการเข้าไปทำแผนแบบเงียบจะเห็นว่าไม่มีประชาชนไปเลยนะคะ
คือเนื่องจากว่าบ้านของผู้ตายอยู่ในสวนปามห่างจากชุมชนพอสมควร
วัดที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็อยู่ไกลถึงเจ็ดกิโลเมตร
เพราะฉะนั้นไม่มีญาติของผู้ตายและชาวบ้านมาดูการทำแผน
ญาติผู้ตายเองก็บอกว่าไม่อยากมากลัวจะทำใจไม่ได้นะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเสพสารเสพติดประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนนะคะ
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตค่ะลูกสาวคุณสุพรรณบอกไม่ให้อภัย
ไม่อโหสิกรรมอยากให้รับโทษประหารชีวิตแล้วก็ไม่ต้องมาขอขมาพ่อด้วยค่ะ